เขามีเกมอะไรที่ท้าทายท้าทายมาให้เราตลอดเลย
ผมอยากรู้ว่าวันนี้มีอะไรมาให้ผมครับ
ปกติไอซ์เป็นคนมีสาระหรือไร้สาระ

ว่าตัวเองเป็นสายแฟร์ไหมคะ
Vans โอเค ถ้าคิดว่าตัวเองเป็นสายแวร์ความรู้แน่นขนาดนี้ งั้นคุณตีขอท้าทายตอบคำถามได้ไหมคะ ครับผม อะปรึง

โอ้โห

ถ้าตอบถูกได้สิทธิ์เลือกเครื่องแต่งกายหนึ่งชิ้นมาใส่เพิ่ม
แต่ถ้าตอบผิดต้องถอดออกไปอีกทีละชิ้น
แต่ห้ามถอดชิ้นที่เพิ่งใส่ไปใหม่อ๋อ
ได้ครับ มา
โอ้โห นี่มันของที่ผมต้องใส่เหรอครับเนี่ย
มันมาได้ยังไงครับเนี่ยไม่ได้มีใครมาเซตไว้เลยนะฮะเนี่ย

พร้อมครับคำถามมาที่ผมอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมฮะ

เบอร์สิบสามครับ โอ้โห เบอร์สิบสามประเทศที่มีเกาะมากที่สุดในโลกคือ
ฟิลิปปินส์หรือสองอินโดนีเซีย

เราได้เลือกของมาใส่เพิ่มกันแล้ว

ผมอยากเป็น คุณหมออยู่พอดีเลยครับผม

นักแสดงที่เป็นนางเอกละครเรื่องหนี้เสน่หานามสกุลอะไร
โสภณ สอง โสภา
หนูน่ะหนึ่งธิดาโสภา
ถอดครับ

เนี่ย

เรายังมีอีกหลายชิ้นนะฮะ ไม่เป็นไร

ปลาแซลมอน

ไม่รู้ว่า หกฮะ โปรดิวเซอร์เพลงในโปรเจกต์ Human Error คือใคร หนึ่ง รัฐ Tattoo Color หรือ สอง รัฐอพาร์ตเมนต์คุณป้า
ก็ต้อง พี่รัฐ Tattoo Color อยู่แล้วฮะ

นี่แล้วกันมันดูแบบมันดูรัดๆดี
เป็นไงฟิวชั่น

อืม
ยังไง เฮ้ย

โอ้ยนำเทรนด์นำเทรนด์บอกเลย

นี่เสน่หาออกอากาศช่องทางไหน หนึ่ง

จะดีใจทำไมเนี่ย
ต้องใส่เพิ่มเนี่ย โอ้ my god อุ้ย อุ้ย

ผมรู้สึกว่ามันเข้ากับทั้งหมดที่เรากำลังทำอยู่

ทำงานมา สามปี ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้เลยนะครับ
คนเก่งอะ ดูดิ รางวัลของเราเนี่ยเป็นยังไง
สบาย สบาย เนี่ยเราเราเราเริ่มรู้สึกว่าเราชิลกับมันมากแล้วนะเนี่ย

ไม่ใช่เหรอยี่สิบเก้าเหรอผมถอดเสื้อไม่ได้ผมถอดกำไลแล้วกันนะ

โอเคได้แล้วฮะ
เฮ้ยเรามาถึงข้อที่เจ็ดกันแล้วอะมีมีอะไรที่มันยากกว่านี้ไหมฮะ

หืมสิบสองครับสิบสอง ดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุดคือ หนึ่ง ดาวศุกร์ สอง ดาวพุธครับ

อืม

เก้าสิงหามั้งอะ

อะไรอะ ต่างหูต่างหู

อยู่ อืม

จี ดี เอช ห้าห้าเก้า ก่อตั้งในวันที่เท่าไหร่ ห้า มกราห้าเก้า ห้า มีนาห้าเก้าคะ ห้า ห้า

ครับ

นี่ เป็นไง

การแต่งตัวมันไม่มีไม่มีผิดไม่มีถูกครับ

อ่าไม่มีผิดไม่มีถูกบอกเลย
ครบสิบข้อแล้วรู้สึกไงบ้างคะ เฮ้ยครบแล้วเฮ้ย

ร้อนตับแตกร้อนตับแตกเลยครับผม
เทรนด์นี้ สองพันยี่สิบ ต้องมาแน่นอน
ครับผมก็ตอนนี้ผมมีเพลงปล่อยออกมาแล้วนะครับผม
ถ้าเกิดฟังเพลงเสร็จแล้วก็จะมีหนังสั้นที่จะมาประกอบเพลงนี้
ตอนนี้ปล่อยหมดแล้วทั้งคู่บน LINE ที วี ที่เดียว

อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กันเยอะๆ